ผู้ว่ากอทมซึ่งแองจี้เขา

ผู้ว่ากรทมมากี่ปีละ เจ็ดแปดปี แปดปี หลายปีมาก เท่านี้เลย ใช่นายกบอกว่าได้เลือกแน่นอน เดี๋ยวพ ค่ะ
ได้เลือกแน่นอนแต่ไม่รู้ใครพร้อม แต่ก็เลื่อนมา กว่าเราจะได้

ที่เขาบอกกันว่าโอมิคอนเนี่ยวันนี้สาธารณสุขเขาออกมาพูดเหมือนกันนะเมย์ว่าหลัง หลังปีใหม่เรา
น่าจะมาดูกันใหม่ เพราะว่าเขาบอกว่าหลัง
ปีใหม่มีสิทธิ์ยอดอาจจะพุ่งได้ อืมซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยค่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาคนที่ติดเชื้อโอมิครอนเนี่ย

มาตรการหรือว่าอะไรกันใหม่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเข้าใจว่าโอมิค
เนี่ยดูอาการแล้วน่าจะไม่รุนแรงมาก

วัคซีนแล้วน่าจะพอเอาอยู่ช่วยได้แต่ปรากฏว่าเจอเคสนี้เข้าไปเขามีการปรับเปลี่ยนระบบอะไรกันต่างนานา
รวมไปถึงถ้าพูดถึงสถานการณ์โควิดในประเทศไทยนะคะ
สำหรับวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขเหมือนดูดีดูดีขึ้นแบบ
ในรอบหลายเดือนเพราะปกติเนี่ยลงมาถึง สามพัน เราก็รู้สึกว่า

วันนี้ สองพันแปดร้อยหกสิบสอง รายด้วยกันนะคะคือลงมาแบบ ต่ำมากในวันนี้
ผู้เสียชีวิตกี่คนก่อนวันนี้

ก็ถือว่าตามจำนวนตัวเลขเท่าที่เราเห็นเนี่ยค่ะจำนวนผู้ป่วยที่ค่อนข้างอาการหนัก
ก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ เนี่ยถ้าเรามองดูตัวล่างทางขวาเห็นไหมคะ
อาการหนักก็เยอะ ดังนั้นก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ตอนนี้เขาก็มีการรณรงค์เรื่องของการฉีดวัคซีน
กระตุ้นกันแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเข็มสามนะคะสำหรับคนที่กำลังมีข้อสงสัยอยู่ว่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการออกมาให้กระตุ้นเข็มที่สามจะเป็นพวกคนที่ฉีดแบบวัคซีนเชื้อตาย
ระยะไป๓๖เดือนหลังจากฉีดเข็มที่สองคุณสามารถฉีดเข็มกระตุ้นได้แล้ว
โดยเว้นระยะห่างตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปอันนี้หลังจากเข็มสอง หกเดือนขึ้นไปนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาฉีดฟรีแล้วไงคะ ใช่เลือกได้พี่มด
นี่คือแบบเนี้ย ซื้อไว้ฉีดกันหรือยังอะ ของ นี่นี่เพิ่งได้คิวไปเขาเพิ่งแจ้งเองว่าคิวที่สามแสนจ่ายเงินได้แล้วนะคะหนูไปไหมก็ที่พูดไง
หรือกระตุ้นไปแล้ว มิ้นมิ้นยังไม่ได้กระตุ้นแต่ว่าโอนสิทธิ์ให้กับให้กับ คนอื่น
ใช่ใช่ นี่ไงคะพี่ นี่ของโรงพยาบาลศรีธัญญาเขาออกมาบอกเลยเนี่ย
อันนี้สี่ร้อยแปดสิบ ฮะชีวิตดีดี
คือตอนนี้มีหลายสถานพยาบาลหรือว่าศูนย์บริการฉีดวัคซีนนะคะ
สำหรับใครที่แบบ เป็นไอเดียที่ดีเป็นไอเดียที่ดี
ก่อนถึงจับฉลากขอขายก่อนได้ไหมแม่ ขอขายเอาตังค์
ขอขายต่อ ของหล่อนยังไม่พ่อแม่ก็ฉีดหมดแล้วใช่ไหม
รอบูธกันอีกตั้งสามหกเดือนหกสามเดือนหกเดือน แอสต้ากันไงฮะ ไม่แต่คิว คิว

นี่ไงเขาบอกอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าเราฉีดแอสตราเซเนก้าไปแล้วเข็มหนึ่งเข็มสองใช่ไหม
กระตุ้นเข็มที่สามเนี่ยสำหรับผู้ใหญ่ที่ฉีดแอสตราสองเข็มหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยไปกระตุ้นได้แล้วนะคะ
จริงมีกำหนดหมดเลยก็คือระยะเวลาตั้งแต่ใครที่ฉีดตั้งแต่สิงหากัญญาเนี่ย
ธันวานี้คุณไปฉีดได้แล้วกระตุ้นได้แล้วนะคะ
หรือว่าใครที่ฉีดแบบว่าเข็มที่สองไปตั้งแต่แบบว่ากัญญาตุลาเนี่ย
มกราคุณไปได้แล้วก็ขยับไป
ตุลาพฤศจิกาใครที่ไปฉีดสองเข็มมาเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
ก็ไปเดือนกุมภาพันธ์ฉีดกระตุ้นได้แล้วคือมันเร็วขึ้น
เมื่อก่อนนี้ที่เรามีการบอกกันว่าต้องเว้นระยะสักหกเดือน
ตอนนี้มันร่นขึ้นมา สามเดือนนะคะ เหลือสาม

ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะวันนี้ทั่วโลกเขาประกาศบอกว่าค่ะ
ควรจะเอาเอาให้เร็วขึ้นด้วย
อังกฤษไล่บี้ให้ได้ให้ได้ภายในสิ้นปีนี้เลยค่ะ
ตอนนี้อังกฤษบอกเลยว่าช่วยมาลงทะเบียนเถอะ
เพราะเขาบอกกันแล้วว่าแบบสองเข็มแรกที่คุณมีการฉีดไป
ตอนนี้เขาก็มีการค่อนข้างแบบระบาดหนักมาก
เขาก็เลยแบบว่าพยายามกระตุ้นให้คนออกมาฉีดเข็ม

ในขณะที่กองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาค่ะ

กองทัพอากาศของทางสหรัฐอเมริกาค่ะ
ใครที่ไม่ฉีดวัคซีนเขาปลดออกจากการเป็นกองทัพ

เดี๋ยวหลังจากปีใหม่ก็จะได้เห็นความแตกต่าง
ของคนที่ฉีดวัคซีนกับคนไม่ฉีดวัคซีน

คุณอนุทินต้องออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่า
เป็นเพจเขาเรียกว่าเป็นเพจปิดเพจหนึ่ง
ฉันรับจ้างออกใบแบบ
รับรองการฉีดวัคซีนให้อย่างนี้ค่ะ

กรณีที่มีการรับจ้างทำใบรับรองการฉีดวัคซีน

ใครที่กลัวกลัวฉีดไปแล้วเฮ้ยฉันจะไม่สบายหรือเปล่า

คุณอนุทินบอกว่าไม่ได้นะคะ
อันนี้เนี่ยโทษหนักมากคุณมีโอกาสติดคุก

แจ้งตำรวจชี้ยังไงก็รู้ว่าเป็นใบจริงหรือใบปลอม

เลขวัคซีนของคุณเป็นเลขอะไร
ี่ห้อวัคซีนเป็นยี่ห้อชนิดไหน
คือดูแล้วเนี่ยคือรู้เลยว่าอันนี้ปลอมหรือไม่ปลอม

ก็คือการปลอมแปลงเอกสารทางราชการเลย
แต่อันนี้มันต้องเข้าพรบเรื่องของควบคุมโรคติดต่อ
คือโดนสองเด้งไปอีกเพราะว่าอันนี้มันเรื่องใหญ่
เรื่องโรคระบาดเป็นเรื่องใหญ่จริง
เขาจะตรวจก่อนเลยว่าคุณฉีดกี่เข็มแล้ว

เขาตรวจอีกว่าเราฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้ว
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนในการเดินทาง
แต่ละที่แต่ละสถานที่เป้าหมายของคุณเนี่ย

มันก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันเปิดประเทศแล้วก็แบบไปกันเต็มที่อะเนาะ

ซึ่งจริงแล้วยาลาปัตตานีที่ผ่านมาคือสีแดงเข้ม

อืมก็ดีค่ะลงไปดู
ลงไปดูชาวบ้านหน่อยนี่นายกเขามีการเคาะมติอีกอันหนึ่งออกมา
บอกว่าขึ้นทางด่วนฟรีช่วงปีใหม่นะคะ
ได้ขึ้นเขาบอกว่าลดการจราจรที่ติดขัดตรงหน้าด่าน
เขาก็เลยแบบว่าเปิดฟรีไปประมาณรู้สึกจะสามวันนะ
ถ้าจำไม่ผิดนะถึงวันที่สี่

ขับไปสิขับเต็มที่ไปเลยขับแบบนี้เลย ไปเลย อาทิตย์ อาทิตย์ที่ผ่านมา
รู้สึกเหมือนน้ำมันเพิ่งขึ้นมาหกสิบตังค์นี่ขึ้นอีกยี่สิบ
เวลาเขาจะขึ้นจะเบาเสียงจะเบา

ยิ่งใหญ่ ใช่ค่ะ ใช่ไหม นี่ขึ้นฟรีนะคะก็คือวัน ที่ มีผล
ก็คือหลังจากเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่สาม

จนถึง หนึ่ง ก็คือสามอ่าใช่แล้วก็ถึงถึงวันที่สามมกราตอนเที่ยงคืน คือมัน
ยาวเลยค่ะพี่ไปถึงสามมกรากันเลย
เอ๊ะหรือเพราะหลังจากกลับมาแล้วก็จะเป็นนี่เปล่า

นั่นคือเฉพาะบางเส้นเนาะบางเส้นทาง
ของทางด่วนที่จะมีการปรับ ขึ้นสิบห้าบาท ก็จากสี่สิบห้าเป็นหกสิบ ขึ้นมาหกสิบนะแม่จาก คือมิน่าทันทางด่วนยุคสามสิบบาท อ๋อทันทุกคนทันหมดเนาะ
ว่าตอนที่เป็นดาราใหม่อะสามสิบบาทเนอะ ใช่คือเอาจริงนะพี่จำความ
ไม่ได้เลยว่าขึ้นทางด่วนสามสิบบาทเมื่อไหร่
เพราะว่ามันจำมาได้คือมันแพงมาหมดแล้วตอนนี้

นี่ไงยี่สิบปีแล้วนะพี่

สมัยฉันจัดวิทยุทุกเช้าอะ

จนตอนนี้ก็คือห้าสิบแล้วจะขึ้นไปอีกหกสิบ แต่ตรงนี้ยังไม่ขึ้นใช่ไหม

เขาก็เลยต้องแบบปรับนิดนึง

ปกติเราเตรียมแบงค์ร้อยใบหนึ่งจากต้นทางเนี้ย
ขึ้นดินแดงไปลงตรงนั้นก็ประมาณแบบไม่เกินร้อย
ตอนนี้ประมาณร้อยสิบห้า ไม่พอแล้ว
ค่าแรงเราขึ้นไหมฮะ อืมค่าแรงทั้งประเทศก็ต้องดูนี่แต่เอาจริงจริงแล้ว
อีกหนึ่งข่าวที่วันนี้ไม่พี่ว่าไม่ทันข่าวนี้จริงนะฮะ
เอาจริงแล้ว เราจะให้เล่าเรื่องคลิปของนาทีฮอฝึกบินตกเนี่ย
ซึ่งเดี๋ยวเราทันไหมฮะแองจี้ เอาเราไป สามนาที ก็กลับ
ไปเคารพทงชาติแล้วก็มาเรื่องผู้ว่าด้วย มีผู้ว่าด้วยคุณแม่
ค่ะเพราะว่าโอเคละดูว่ามีความรู้ดีนโยบายที่นำเสนอ
พยายามจะผลักดันนวัตกรรมนโยบายอะไรต่าง
แต่ทีนี้มันก็มีอีกฝั่งนึง
ว่าเป็นไปได้ไหมนี่ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่เป็นแบบอืมอะไรอย่างเงี้ย แต่เห็นใน

แต่เขาบอกว่าแม้กระทั่งโรงเรียนถ้าเป็นไปได้มันจะดีมาก
โรงเรียนในกรทมทั้งหมดจะเป็นสองภาษาหมดเลย
คือวิสัยทัศน์ดีแต่ทีนี้อย่างอื่นไม่แน่ใจ
เพราะว่าพูดตรงคือเขาก็โดนแซะเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวเรากลับมาดูว่าผู้ว่ากอทมหลังจากที่นายกเขาบอก
เอาละ กลางปีหน้าเราได้เลือกกันแล้ว
ร้อนแรงกันแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาฮะ
เอาละกลับมากับข่าวใส่ไข่
กระแสผู้ว่าหลายอย่างเหลือเกิน
คือตอนนี้คนทำโปสเตอร์กันเยอะมาก

แต่คนที่มาแรงจริงอะ

ลาออกจากอธิการบดีของราชกระบัง
แล้วก็มาลงเป็นผู้ว่าของทางประชาธิปัตย์

จะมีชื่อคนนี้มาแบบว่าแคนดิเดตด้วยกับคนอื่นหรือเปล่า
ปรากฏว่ายังไงล่าสุดพี่เมื่อวานเราคุยกันไป
แต่แน่นอนสิ่งหนึ่งปกติแล้วเนี่ย
สองพักที่จะต้องแข่งกันที่เรา คุ้นตากันมาคือ
ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย
วันนี้เพื่อไทยเขาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ว่าเพื่อไทยเนี่ยจะไม่มีการส่งผู้สมัครผู้ว่ากอทม.
เขาพูดอย่างชัดเจนว่าหวั่นตัดคะแนนกันเอง
นะครับคือวันนี้หัวหน้าพักคนใหม่

ตอนนี้เปลี่ยนเป็นนายแพทย์ชนละนานสิงแก้วเนี่ยนะครับ

ไม่มีการส่งผู้สมัครท้าชิงผู้ว่ากรทมในนามพัก
เพราะนึกถึงผลประโยชน์ของประชาชนและขนาดนี้
เหมือนมีตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตยอาสาสมัครไปแล้ว

การที่พักส่งผู้สมัครอาจมีปัญหาเรื่องตัดคะแนนกัน
แต่ก็ยังส่งสกของเพราะฉะนั้นเพื่อไทย
จะมีในนามเฉพาะสกทั้งห้าสิบเขต

ขณะเดียวกันผู้ว่าหมูป่า
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยหลายคนก็ไปที่จับตามองกันพอสมควร
คุณนรงศักดิ์โอสธนากร
ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
เป็นครั้งแรกนะฮะหลังจากที่มีข่าวไปเรื่อย
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงกระแสข่าว
เตรียมไปลงสมัครผู้ว่ากอทมเนี่ยในพรรคพลังประชารัฐ ค่ะ
ว่าหากทำงานกับตนเองมาจะรู้ว่า
คนเราเนี่ยมีหมวกที่สวมคนละบทบาท
ซึ่งเมื่อเดินทางสายทางราชการ

โดยตนเองเติบโตมาจากกรมที่ดิน
ก่อนจะไปรับตำแหน่งมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

เราไปฟังเสียงเปิดใจครั้งแรกของผู้ว่าปฐุม
หรือผู้ว่าหมูป่ากันฮะ วันนี้เราเชื่อว่าคุณสมบัติ เป็นไปไม่ได้ขอบคุณพี่น้องหลายๆคนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนที่ พยายามจะทาบทามพยายามจะชวนหรือพยายามจะให้เกียรติเราถ้าบอกว่าผมมาอยู่ปทุมแค่สองเดือน แล้ว แล้วแล้วผมเลือกไปทำงานที่อื่นผมจะตอบพี่น้องประชาชนชาว
ทุมธานีได้อย่างไร นะครับว่าเอ๊ะผมไม่รักคนปทุมแล้วหรือ นั่นแหละฮะ สั้นๆแต่ชัดเจนเขาบอกเขาเพิ่งย้ายมาแค่สองเดือนแล้วอยู่ดีๆปุ๊บจะไปสมัครผู้ว่าหมายความว่าอะไร ถูกต้อง ซึ่งเขาก็พูดเลย สั้นๆแต่ชัดเจนค่ะ แล้วคือให้เขาทิ้งพี่น้องชาวปทุมเหรอ คนจังหวัดปทุมด้วย
คุณณรงค์ศักดิ์เขาบอกการเป็นผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องย้ายทะเบียนบ้านเข้าจังหวัดนั้นๆอันนี้คือตามกฎของผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละแต่ละจังหวัดโดยวันนี้ทะเบียนบ้านของตนเองเนี่ยยังอยู่ที่ปทุมธานี คุณสมบัติไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าจะต้องเป็นคนกรุงเทพม ค่ะอืมนั่นแหละ ค่ะ
ฉะนั้นคุณสมบัติจึงเป็นไปไม่ได้จึงขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย

ซึ่งเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามีการชวน
หรือทาบทามเรามีคนทาบทามแล้วก็ชวนจริง
และถือเป็นการให้เกียรติรวมถึงกรณีที่มีประชาชนอยากให้ไปช่วย
กรทมก็ถือเป็นเกียรติอย่างสูง
แต่ตนเองเพิ่งย้ายอยู่ปฐุมสองเดือนเอง
ไม่รู้จะตอบพี่น้องชาวปฐุมยังไง
พร้อมเชื่อว่าในสามจังหวัดที่ผ่านมามีแต่คนรักมากกว่าคนเกลียด
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของตนเองและครอบครัว
เนี่ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควร

ก็เป็นคนชัดเจนแล้วก็คนอ่า

ก็คือเขาสั่งเป็นสั่งไม่มีการต่อรอง

ไปอยู่สัปดาห์นึงแต่ว่าตอนนั้นคือเจอเจอเด็กแล้วเจอเด็กในถ้ำแล้ว
แล้วหนูค่อยถูกส่งขึ้นไปแล้วก็อยู่จนช่วยเด็กออกมาได้ครบทุก

คือแบบเวลาที่แบบนอกเวลางานน่ารักมากร้องเพลงเฮฮาอะไรเงี้ย

สื่อทุกคนทุกชาตินะคะทุกชาติเลยนะคะ

ไม่เลยเพราะว่าเขาต้องคำนึงถึง

แล้วก็ทำตามไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้าง

เขารู้เรื่องภูมิศาสตร์อะไรพวกนี้ดีมาก

เขาก็เลยเหมือนแบบดูเรื่องผังเมืองเรื่องอะไรอย่างนี้

ภาวะผู้นำมันต้องมีความเด็ดขาด
แล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็มองปัญหาแล้วก็แก้แบบที่มันชัดเจน
เป็นระบบอะก็ถูกเนอะ

ตลาดกำลัง ตลาดผู้ว่าใช่ไหม

ซึ่งโอเคก็ดีนะถ้ามันไปเกิดขึ้นได้จริง ดีค่ะ

ที่รู้มาเดี๋ยวมีตัวละครลับอีกเยอะเลย
เพราะตอนนี้มีการดิวกันหูหลักเยอะหลัก นะฮะ

เขาเป็นอธิการบดีของ

ลาดกระบังนี่คือเป็นมหา มหาวิทยาลัย

เพราะนโยบายเขาชัดเจนว่าเขาจะไปทางสายนี้
เพราะว่าโลกยุคนี้มันเป็นแบบนี้แล้วเขาตามทัน

เรื่องโอ้โหแบบพวกแบบสาย coding สายนักพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย

เยอะใช่เทคโนโลยีนวัตกรรมอยู่นี่หมดเลย
แล้วเขาก็มีการไปโคลกับทางเมืองนอก
คือเอาโปรแกรมมาลงทำเป็นมหาวิทยาลัยใหม่
ซึ่งวันนี้เขาเข้าประชาธิบัติเมื่อกี้มีเสียง
เราฟังเสียงสักนิดนึงได้ไหมฮะก็ไม่มีเสียง
ก็ดูแล้วเหมือนแบบเป็น เป็น เหมือนแบบว่าเอาจริงๆนะเหมือนแบบว่า
เห็นความรุ่นใหม่ของประชาธิปัตย์เกิดขึ้นเลยนะ
มินว่ามันคือก้าวใหม่แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ
เพราะถ้าพูดถึงประชาธิปัตย์หลายคนจะนึกถึงความเก่าแก่ช้า
เอาจริงคนคืออันนี้ไม่ได้ว่าแต่หมายถึงว่า
คำนี้จริงเพราะเขาอยู่มานานแล้ว

ใช่มันคือแบบรากฐานที่มันขึ้นมา

แปลว่าเขายอมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่านะ
เพื่อมาอยู่ในแบบโลกยุคใหม่กับคนรุ่นใหม่หรือเปล่านะ
เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยจบจากกรทมปุ๊บอีกแป๊บนึงไม่ถึงปี
เราก็ต้องเลือกก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เลือกตั้งสนามใหญ่เมื่อไหร่
ได้แหละเท่ากับ เท่ากับไม่แน่ใจ ฮะ ยังไม่ได้

อย่างที่ลงพื้นทงพื้นที่อะไรต่างนั้น
นี่แบบไอ้ตัวจ่ายให้กับเกษตรกรนะคะ
ลงไปหลากหลายพื้นที่มากก่อนหน้านี้ที่ลงไปสุพรรณ
ก็มีแบบเรื่องของเกษตรกรที่ต้องมีการจ่ายเงินในส่วนนี้ไปให้อย่างนี้

ตัวหน่อยแหละถ้าไปอะ อุ้ยนายกน่าจะปลอมไม่ได้หมายถึง ติด
แม่ตอนนี้คนอยากให้ตกลงหวยแปดสิบเนี่ย

ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบ เดี๋ยวหวยจะใหม่แล้วไงวันนี้
มันไม่มีอยู่แล้วในโลกนี้แปดสิบบาท

เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ ดูคลิปหรือเปล่า เขาอุตส่าห์ไปถาม ถึงที่เลย

เมื่อวานน้องมีน้องแฟนคลับรายการเรามีการส่งมาค่ะ
อันนี้เขามีจุดจำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาล
สะดวกมากจ่ายทั้งแอปเป๋าตังค์แปดสิบบาท

มีแต่ว่าจุดเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้แบบว่า
จำนวนที่มันแบบค่อนข้างจะมากขนาดนั้น
อะไรอย่าง เงี้ยน้องดูอย่างนี้แปดสิบบาททุกที่ขายหมด
แต่ค่าบริการกี่บาท
แต่อันนี้เขาต้องขายแปดสิบเลยเพราะว่ามาจากกรมของเขา
คืออันนี้มินว่าลอตเตอรี่แปดสิบที่ซื้อนี้มีจริงแน่

มากคนนี้บอกว่าเลขเนี่ยคือแบบว่ามีทุกเลขด้วยนะคะ
อันนี้เขาบอกเขาพูดอย่างนี้เลย
แต่ว่าทีนี้เราก็เลยถามเขาไปว่าน้องไปดูจุดไหนมา
คือพี่จะได้รู้ว่าระบบนี้มันมีแปดสิบบาทอยู่จริง

นี่คือน้องเขาบอกมาตัวเขาก็ไปซื้อมาตรงสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่ง
แล้วเป็นจุดคือต้องเป็นซุ้มแบบนี้เลยด้วยนะ
เป็นซุ้มแบบนี้ ใช่ค่ะอย่างนี้เลย อ๋อแล้วก็ติดป้ายไว้
ก็เลยแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยซึ่งแบบ ใช่ค่ะ เนี่ย เขาบอกแต่เขาบอกว่าเนี่ยไปซื้อกันได้เขาเคยถามแบบว่าแหล่งข่าวเขาบอกว่า แปดสิบบาทมีจริงแล้ว
ขายน่าจะต้องไปยื่นความประสงค์ที่จะขอเป็นผู้จำหน่าย
แล้วก็จะมีหน่วยงานพิจารณาคุณสมบัติตรงนี้เอง
ก็อาจจะแบบว่าสร้างความยุ่งยากทำให้คนขายไม่ได้ไปลงทะเบียน
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายังอยู่ในช่วงทดลองระบบ

ว่าถ้าทำได้อะถ้าทำได้นะ

ปดสิบหก แปดสิบหกถึงเก้าสิบสองแล้วจะให้เขาขายเท่าไหร่อะ ใช่เขาถามเลยว่า
แล้วจะให้ป้าขายเท่าไหร่มิ้นเคยเจอเหมือนกัน

ปั๊มเนี่ยที่ตลาด ถามแกเล่าหมดเลย

แล้วเขาจะเดินไปตามไปร้านสวนอาหารต่าง

กลัวตำรวจจับเหรอจะให้ขายได้ยังไงรับมาแปดสิบหกถึงเก้าสิบสองแล้ว
บางงวดอะบางงวดอะก็แปดสิบหกหรือถ้าโชคดีหน่อยก็
แปดสิบสี่ แต่ไม่เคยมีต่ำกว่าแปดสิบ ใช่ใช่ไม่มีแบบต่ำกว่าแปดสิบ
เนี่ยคุณผู้ชมยังบอกเลยปัจจุบันไม่มีแล้วค่ะแปดสิบบาท ดูดีๆในคลิปเขายังเจอเลย
แม่เดินไม่ดีแม่เดินอยู่แถวนี้ไงให้เดินตลาดคนรวยหรือเปล่า

ก็ใช่ไง ก็เลยแม่ก็เลยเจอแต่แพงไงเขานี่คำชะนงคำชะโนดที่เขาไปตรวจก็แปดส ใช่ไหมล่ะตลาด
ก็ลองบอกให้ใส่กางเกงยีนขาดใส่เสื้อแบบว่าใส่เสื้อวงไปอย่างนี้
ตำรวจตรวจอะไรไม่ค่อยเจอนะคะควันดำก็ไม่เจอนะ
เล่นใต้โต๊ะด้วยนะ อะไรอย่างนี้
ฝากความหวังเอาไว้นะคะว่ามันจะเกิดขึ้นเนอะ
ดูเรื่องนี้กันหน่อยเมื่อเช้าถือว่าเป็นเรื่องน่าตกใจนะคะ
ที่นครสวรรค์เฮลิคอปเตอร์ตก
แล้วคือชาวบ้านคือเขาเห็นจังหวะนาทีตก
เพราะว่าตอนขึ้นเนี่ยเขาเห็นแล้วว่ามีควันออกมาจากเครื่อง
สักพักนึงมันเสียหลักแล้วมันก็ร่วงลงมาเลย
คือเป็นเรื่องเศร้าเพราะว่าทั้งครูฝึก
แล้วก็นักบินที่เป็นสี่การบินเสียชีวิตทั้งคู่เลย

ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ล่วงจ

นั่นน่ะ

อะ คนกันแย่งของเหรอ?
ไม่ชนล่วงเอง

ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราก็จะตกใจอย่างที่เขาเป็นอย่างนี้

ของศูนย์ฝึกการบินทหารบกลบบุรี
ไปตกที่สนามบินเกษตร

ใกล้กับค่ายจิรประวัติเลยค่ะ

พันโทปานพงศ์บรรจงเปลี่ยนนะคะเป็นครูฝึก
แล้วก็สิบโทชนากรเปี่ยมเจริญสิทธิ์การบิน

คือปกติเฮลิคอปเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่เวลาตก

นั่นคือสองเครื่องยนต์หลักในการควบคุมสมดุลในการบิน
ถ้าด้านหน้าหรือด้านหลังสักอันหนึ่งมันเสียปุ๊บเนี่ย

ตกลงมานี่คือจะเห็นเมื่อสักครู่นะกลุ่มควันคือขึ้นเลยคือระเบิด
ไฟลุกไหม้แล้วคือพังยับไปหมดเลยนะคะ

เพราะว่าเขาซ้อมอยู่ในระหว่างภารกิจ

ต้นทางคือลบบุรีแล้วปลายทางเนี่ยคือนครสวรรค

คือมันเสียการทรงตัวเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่เครื่องยนต์แหละ
เพราะว่ามันมีควันขึ้นมาตรงเครื่องยนต์ก่อน
ก่อนที่ฮอจะเสียการทรงตัวแล้วก็ค่อยร่วงลงมาแบบนั้นน่ะนะคะ
ทางกองทัพบกบอกว่าตอนนี้ส่งคณะกรรมการสอบสวน
เคราะห์สาเหตุอากาศยานอุบัติเหตุระดับกองทัพบกลงพื้นที่แล้ว
เพราะว่าต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์แล้วก็รวบรวมข้อมูลในที่เกิดเหตุด้วย
แล้วก็เคลื่อนย้ายกำลังพลที่เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าฮอเก่าอีกแล้วใช่ไหม
คือก่อนใช่คือปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเวลาที่เรามีข่าวฮอตกเนี่ย
ส่วนใหญ่มันเป็นฮอที่เราซื้อจากรัสเซียบ้างซื้อจากอเมริกาบ้าง
เป็นฮอที่เขาใช้งานมายี่สิบปีแล้ว แล้วมาขายต่อให้เรา ค่ะ
เรามาใช้ต่ออีกสิบปีแต่ฮอเนี้ยเขาบอกว่าขอชี้แจงเลยว่า
ล็อตสองในปีหกสองอีกหกลำรวมทั้งหมดทหารบกมีฮอฝึกรุ่นนี้ยี่สิบสองลำ
และเป็นเฮลิคอปเตอร์ฝึกนักบินอากาศยานปีกหมุนรุ่นล่าสุด
ทันสมัยมากที่สุดด้วยแต่ว่าฮอที่ใช้ในปฏิบัติการภารกิจเนี้ย
ก็คือประจำการมาตั้งแต่ปี ห้าห้า ก็คือ เก้า ปีแล้ว
ใช่ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นใหม่สุด
ยังถือว่าใหม่เพราะปกติที่เราใช้อย่างของกรมทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยนั่นอะ
เกินยี่สิบ ใช่ไหม แต่นี่ของทหารน่าจะใหม่ ใช่ค่ะ
อืมใหม่ใหม่ค่ะก็เลยต้องต้องดูว่ามันมันเกิดขัดข้องอะไรที่ตรงไหน

แต่ก็คงจะน่าเป็นปัญหาที่เครื่องยนต์
เพราะมันมีควันขึ้นมาก่อนจริงก็ต้องต้องแสดงความเสียใจ
กับผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านด้วยจริง

แต่ชาวบ้านเขาตกใจกันแหละแบบไม่คิดไงนึกว่าบินสวย
และที่สำคัญมันตกแถวค่ายทหารเลย
ตกหน้าค่ายเลยเขาบอกมันหน้าค่ายเลยค่ะ

อยู่ตรงปรายศนีย์ใช่แถวปรายศนีย์

เนี่ย อันนี้เป็นมุม โห มันเป็น จังหวะที่แบบ

เนี่ยเลยพอมันเสียการทรงตัวปุ๊บก็คือ

ใช่เพราะว่ามันพยุงไม่ได้แล้วไง

มันมีปีกอีกในการที่ช่วยพยุงตัวถูกป่ะคะ

ใบพัดหางอันเล็กแล้วมันจบแล้วอะ

บอกฮอนี้ก็คือบินได้นานแบบสามชั่วโมง

อย่างเครื่องบินมันดีดตัวได้เนอะแต่นี่

จริงไม่ได้ไปตกในป่าในเขาอะไรอย่างนี้ด้วย
แล้วทัศนวิสัยตรงนั้นก็ไม่ได้มีต้นไม้
ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบลกชัดที่ต้องเกี่ยวต้องอะไร

อันนี้ต้องดูคือเรื่องการบินก็ต้องดูดี
เรื่องของการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์มันต้องตรวจสอบอย่างละเอียดจริง

พี่ต้องแบบว่าพอเวลาพูดติดกันเร็วมันดูแบบความหมายอาจจะ

ตลาดสั่งให้ออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ๊เบียร์คนละยำ
เป็นแม่ค้าร้านยำชื่อดังในโลกโซเชียลครับ

พร้อมกับเลื่อนหน้ากากอนามัยไว้ใต้คางโดยระบุว่า
พื้นที่ตลาดนี้ที่ไหนอะ
ปล่อยให้ร้านค้าสามารถติติงลูกค้าได้ไหม
ลูกค้าเดินชิวและอาจไม่ซื้อสินค้าร้านนั้น
ตลาดอะไรที่ไหนมีกฎกติกามารยาทอย่างไร
ทำได้ใช่ไหมก็คือเรื่องของเรื่องอะคุณไปดูคลิปก่อนฮะ
ก็ไปเล่น มันก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ถ้าสมมุติอารมณ์เราไม่ดีจริง
เราก็อาจจะเสียกลับนะ มันอยู่ที่แหมตอนนี้เศรษฐกิจมาอย่างนี้เนาะ
เดินยี่สิบแปดรอบแล้วทำไมไม่ซื้อสักทีนะครับอย่าอะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าฉันจะเดินกี่รอบก็ได้

พื้นที่สาธารณะเนี่ยจะเดินกี่รอบก็ได้

ทอลูกค้าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเนี่ย
จะทำร้ายร่างกายเขาด้วยร่างกายเขาด้วย

แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นคือด้วยความเจ๊เบียเขาไลฟ์อยู่
เขาก็มานินทาลูกค้าในไลฟ์ต่อไง

ว่าเรื่องเออว่าเรื่องเตี้ยบ้าง

เขาฟ้องแล้วเนี่ย ตบนี่นะ

ไปไปหาเรื่องเขาก่อนทำไม

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราถึงขั้นต้องลงพื้นที่ ค่ะ

ถนนเก้ากิโลตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาชนบุรีเนี่ย
พบกับร้านที่เกิดเหตุคือร้านยำเจ๊เบียคนละยำ

โดยมีนายทรงเกียจหาสูงอายุสามสิบสี่ปีเนี่ย เป็นสาวประเภทสอง
นะแสดงตัวเป็นเจ้าของร้านก็ยืนยันว่าใช่

จุดขายของร้านเนี่ยคือการเป็นสุขกันเอง
ส่วนหนึ่งเนี่ยนางบอกมาจากความสนุก

จนบางครั้งเนี่ยการพูดการจาเนี่ย

ตนเองขอยอมรับผิดและขอโทษจริง

ขณะเดียวกันผู้บริหารตลาดนะครับ

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลให้

เรื่องนี้เกิดขึ้นมาขึ้นมาแล้ว

กับร้านค้าถึงสองครั้งแล้ว

ยำนี้ออกจากตลาดตั้งแต่สิบห้าธันวาคมนี้
เราไปฟังเสียงของแม่ค้าเขาซะหน่อยไหม มันเป็นการเรียกลูกค้าค่ะมันเป็นการเรียกลูกค้าปกติคือคือเอ่อจะต้องบอกก่อนว่าจุดขายของเจ๊เบียร์คนละยำเนี่ยค่ะหนึ่งมันมาจากความสนุก มันไม่ได้ขายยำไปแต่อย่างเดียวค่ะลูกค้า คือหนึ่งเราขายความสนุกด้วยเราขายความ entertain ความ entertain นะ entertain มาอย่างแรกเขาหนึ่งเบียร์อยู่หน้าร้านไงคะลูกค้าค่ะ เพื่อให้ทราบข่าวว่าเเราไปในทางโครงการ
เพราะในวันที่สิบห้านี้นะครับเขาก็จะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
ที่เรามาเตือนเขากระทันหันเสร็จก็มีของเหลืออยู่ประมาณ
ขายวันนี้กับพรุ่งนี้ก็เลยเขาขายให้จบแล้วก็ต้องเคลียร์ร้าน
คือเจ๊เบียร์ชอบไลฟ์แต่ไลฟ์ทีไรมีปัญหาเข้าตัวเอง
ทุกทีเลยคราวก่อนนู้นถ้าจำได้ที่เป็นข่าวคือ

แต่ก็ปรากฏไปด่านางต่อไปบอกว่าทำไม ใช่หลังนั้นอะไร
คือคนที่เป็นแฟนคลับเจ๊เบียเองในเพจเจ๊เบีย

ขอทงขอโทษแล้วก็แบบขอชี้แจงว่าจริงลูกค้าก็มาปั่นเข้าเหมือนกัน
อะไรแบบเนี้ยนะคะคือคนที่อยู่ในเพจเจ๊เบีย

เจ๊เป็นกำลังใจให้เจ๊นะแต่ว่าเจ๊แบบ

แบบปรับปรุงตัวนะเจ๊อยากส่งกำลังใจให้จริงอะไรอย่างนี้
สมมุติคุณแม่เดินอยู่อย่างนี้แล้วเขามีคนมาทักแม่อย่างนี้ทำไงอะ
พี่มดดำยี่สิบแปดรอบแล้วค่ะแวะร้านหนูหน่อยไหมคะ

เหรอคะอะไร นี่ไงเห็นไหมดูซิคุณแม่ยังแบบขึ้นมาอย่างเงี้ย ถูกป่ะแล้วดูเขาเขา ไม่แต่

ถ้าเกิดเขามาแนวเอิกอากเนาะลูกค้าเดินมาเอิกอาร์
แบบเจ๊เบียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออ
เราก็แซวกันต่อปกติไงความเป็นความเป็นกันเลย

อาหารกินนี่ผัวจะกินอะไรลูกก็กินอะไรไม่รู้ไง
คนเราอารมณ์เสียมาเย็นเราก็ต้องดูเขาจะเล่นกับเรา
ก็แล้วแต่อารมณ์ถ้าอารมณ์ดีฉันบอกแล้วไม่ยะอะไรอย่างเงี้ยยังเล่นได้
คือเขายอมรับแล้วว่าเขาอารมณ์หลุด

ไม่ต้อง continue ไงใช่เมื่อกี้มันมี พูดต่อ เขา บอกว่าก็ลูกค้าตอบเขากลับมาด้วยถ้อยคำที่รุนแรง

ก็คงตรงตรงจี๊ดตรงที่บอกว่าตรงพื้นที่คุณเหรอ

ใช่ไงถ้าเขาเขาบอกว่าอ๋อที่ที่ฉันค่ะหน้าร้านฉัน

ยังไม่ได้สักล้านก็ยังเป็นป่ะเคยเป็นไหมว่า

ใช่หรือไม่อาจจะเดินรอใครอยู่หรือเปล่า

มันก็มีหลากหลายเหตุผลกันไปแต่บางทีเนอะก็อาจจะต้องแบบพูดจาดี
อาจจะต้องสังเกตอาการของคนอื่นที่เดินด้วยว่าแบบเขาอารมณ์ดีหรือไม่อารมณ์ดี
ไม่ใช่แบบพูดไปหมดแล้วมันก็จะกลายเป็นปัญหา แต่ถ้าเป็นแม่มดก็ไม่มีใครกล้าเล่นหรอก
ทำไมเดินไปตามร้านเขาก็อยากให้คุณแม่เข้าร้านเขาไง
คือฉันก็แบบว่าไม่ค่อยไปไหนคืออย่างมันไปไหนถ้ามุติคิดมันเข้าเลยไง
อืม วันนี้ไปเจอหนุ่มคนหนึ่งเจ้าของร้านขายอาหารเวียดนาม

เขาบอกว่าแบบเนี่ยต้องขอบคุณพี่มดดำมากฝากหนูมาบอกบอกว่าขอบคุณพี่มดดำด้วย
ที่แบบถ้าไม่ได้พี่มดดำเนี่ยร้านผมก็ไม่เป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย ได้ได้ได้เห็นไหมเห็นไหม สกลนคร วิลลี่แหนมเนือง อ๋อเหรอ หล่อหรือเปล่าหล่อแถวสุทธิสารเนี่ยนะเป็นคนนครพนมหล่อมาก สกลนคร เออพี่ชอบดูแหน
นึงพี่ชอบดูหมูยอเขาจะตาย นี่ไงพี่ชัยเห็นไหม เขาเป็นหนุ่มครีโอคือพี่เห็นหน้าปุ๊บทีแรกพอเขาพูดถึงพี่มดดำพี่บอกคนนี้สเปคพี่มดดำแน่ ยังหันไปบอกเขาบอกว่าพี่ว่าต้องใช่แล้วล่ะ ไม่ได้ชอบ เขาเคยเป็นดารา
คุณแม่แบบเขาบอกว่าเขา พี่เมย์ต้องเอาใจคุณแม่หน่อยว่า
พี่ไม่รับฝากค่ะไปบอกเองอยู่ใกล้ๆ อืมเขาบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมไปบอกคุณแม่มดดำแล้วแบบพี่เขาจะจำผมได้หรือเปล่าเขาพูดกับหนูงี้แล้วเขา จำได้นี่ พูดแล้วรู้ เลย จำได้ไหมคะ ถ้าเมย์พูดจำ ได้แล้วว่าเนี่ย เขาอยู่ที่พอ พออ่านข่าว จำได้ แต่ไม่อยากจำเพราะตรงนี้มีคนที่ต้องจำอยู่ อ๋ อ โอเค หลวงพ่อเขาบอกอย่างนี้ปกติเวลาเราออกรถนะคะเราก็อยากจะแบบไปให้หลวงพ่อช่วยเจิมรถให้หน่อยใช่ไหมคะปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยหลวงพ่อกลัวว่ามันจะไม่ขลัง ก็เลยแบบ เจิมชุดใหญ่ เปิดไปหมดเลยใช่ไหม
ไปเลยค่ะ กลายเป็นว่าเบาะด่าง นอกจากไม้จะด่าง อันนี้มี เบาะ ด่าง คือเจ้าของมาเห็นถึงกับโอ้ตายแล้วกุมขมับเลยฉันจะต้องทำความสะอาดกัน ขนาดไหน นี่ ว้ายเบาะก็ ยังด่าง อุ๊ย อันนี้เขาเป็น art มะ เป็น art หรือเปล่า เฮ้ย คือผู้ใช้ TikTok เขามีการโพสต์ค ลิป เนี่ยค่ะ หลังจากมีการนำรถกระบะ collab กับอะไรหรือเปล่า
ไปให้หลวงพ่อท่านหนึ่งมีการเจิมรถให้นะคะแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งคอนโซลนะคะเบาะหน้าเบาะหลัง ต่างเปลอะสีขาวจากแป้ง
เต็มไปหมดเลยค่ะเจ้าของรถเนี่ยอาจจะต้องเครียดเล็กๆเพราะว่ารถเนี่ยเป็นเบาะผ้าด้วย ก็น่าจะทำความว้าย
สะอาดกันแบบยกใหญ่กันเลยทีเดียวอะนะคะ หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์กันออกไปกลายเป็นไวรัลในโซเชียลอย่างรวดเร็ว มีผู้เข้ามา
มจำนวนมากนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันสนั่นอาทิเบาะด่างก็มา นึกว่าไปเล่นสงกรานต์มา พระท่านจุ่มผิดขันจากน้ำมนต์เนี่ย อืม
แป้งเจิมหรือเปล่าเลยสะบัดกันอยู่เต็มรถแบบนี้ แต่เป็นฉันก็โกรธนะ แล้วมันจะซักออกไหมอะซักเบาะทีเท่าไหร่ก่อนอันนี้มันเบาะผ้า มินว่าซักออกแต่ใช่ซักเท่าไหร่ ซักเบาะแพงมากนะ ของขังเขาลงไม่เต็มไม่เอาออกก็ของหายหมดเลย นี่นะทำความสะอาด
โอ้เอ็นดู โอ้ต้องขัดโอ้ขัดก็ออกอยู่มิ้น คืออาจจะ
อาจจะคุยกับหลวงพ่อไม่ชัดเจนหรือเปล่าว่าแบบ แล้วเอาไดเป่าผมมาเป่าอะตัวเอง
กว่ามันจะแห้งหมดนะคะอืม แล้วรถเพิ่งกลิ่นใหม่หายหมดก็คราวเนี้ย
รถพึ่งป้ายออกมาใหม่ หอมน้ำอบ ขึ้นไปนั่งก็จะหอมน้ำอบ
ขับรถกลับบ้านดึกก็จะหลอนนิดนึง เอออะ ก็ ดูดิ มีแปดสิบครับเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์
พยายามเอาให้คนไปก็ไม่มีใครซื้อเจ้าของแผงถูก
อย่างล่าสุดที่เลยที่นครพนมเนี่ยมี
แต่มันก็ไม่ได้ทุกครั้งค่ะ อืมแต่มันก็แปลกตรงที่ว่ายังหาสมการไม่ได้ว่า
ทำไมอะอย่างเช่นถ้าสมมุติจังหวัดไหนอะ
อย่างก่อนหน้านี้เป็นอุดรอุดรเนี่ยเป็นจังหวัดที่คนถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะที่สุด

นี่ก็เลยอยากรู้ว่าเขาใช้หลักการอะไรฟิสิกส์สถิติหรืออะไรบ้าง
เคยถามคุณแม่เรามะม้านี่ก็คือถูกบ่อยมากเหมือนกัน
เขาซื้อลอตเตอรี่ส่วนใหญ่ถูกแบบเกือบทุกงวดเหมือนกัน
หรือไม่ก็แบบถูกงวดเว้นงวดอะไรประมาณอย่างนี้
ถามว่าหมอม้าเอาเลขมาจากไหนเขาบอกว่าบางทีเขาก็เอาจากรอบตัวเราอะ
ไม่ได้มีเลขอะไรที่เป็นหลักการสมมุติช่วงนี้สถานวันเกิด
วันเกิดลูกคนไหนคนไหนบางทีเขาก็เลือกเลขจากที่มันเกี่ยวข้องกับลูกมาแค่นั้น
เหมือนคนจะมีความรักอะอยู่เฉยๆก็มีความรักแล้วไหมเนาะ คุณแม่นิ่งสนุกอะ คุยกับแฟนอีกละ เนี่ยพี่หนุ่มบอกเลยว่าคุณแม่ชอบคุยกับแฟน อืม อืม ไม่ใช่กำลังดูข่าวอยู่นี่ นี่ข่าวคนนี้ ข่าวคนนี้ จริงเหรอ

หอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ
เมื่อสักครู่นึงมีแฟนรายการส่งมาบอกว่า

เจิมรถ ที่นึกว่าเจิมรถแล้วใช่ปะอ่าเขาบอกว่า
สัมภาษณ์เจ้าของรถผู้หญิงนะคะคนเจิมรถคือคุณปู

คือเขาบอกว่าคุณปู่เนี่ยหยิบน้ำอบมาใช่ไหมคะ
แล้วก็จังหวะนั้นเองเนี่ยน้องผู้หญิงเนี่ยเขาติดสายโทรศัพท์หันมาอีกที
ก็คือรถเนี่ยขาวไปหมดแล้วคุณปู่เจิมให้เรียบร้อย
ถือเป็นมงคลแล้วล่ะของของเรียกได้ว่า

จริงเหมือนทุกวันนี้ฉันเห็นเด็กรุ่นใหม่อย่างหนึ่งก็สบายใจนะ
แบบว่าซื้อรถไปเขาไม่ไปให้พระเจอมานะ

เด็กฝึกงานจบเด็กที่แบบเพิ่งมาทำงานสองสามปีแรก

เขาขับกลับไปต่างจังหวัดใช่ไหมพวกเราจะไปไหนกันยะ

ขับไปนู่นขับไปเลยอะไปเที่ยวเลย

เพื่อนเนี่ยพาภรรยาไปงานแต่งใส่ซองเกือบห้าพันเอ๊ะ

คนงงใจน้อยไปจริงอะดิ
คือเหมือนใส่ซองไปห้าพันแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เป็นหนึ่งในปัญหาที่คิดไม่ตกจริงนะคะ
สำหรับใครที่แบบว่าจะไปร่วมงานแต่งงาน
แล้วก็ควรจะใส่ซองคู่บ่าวสาวเท่าไหร่ดีนะ

บางครั้งเงินที่เราคิดว่าเยอะพอแล้วเนี่ย
จะดูน้อยไปสำหรับคนอื่นหรือเปล่า

อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยไต้หวันค่ะ
คนนึงเขามีการนำมาโพสต์ข้อความ

เพื่อนของเขาเองก็ได้ไปร่วมงานแต่งงานหนึ่ง
แล้วก็พบว่ามีแขกที่พาภรรยามาร่วมงานเนี่ยค่ะ

ก็คือ สี่พันสามร้อยยี่สิบแปด บาทโดยประมาณนะคะ
แต่ดูเหมือนฝ่ายชายฝ่ายเจ้าบ่าว
เขาจะดูไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ค่ะ
ทำให้เพื่อนของผู้โพสต์รวมถึงผู้โพสต์เนี่ย

เงินใส่ซองไปขนาดนี้เนี่ยนะคะ

นี่มันเป็นเงินจำนวนที่มันไม่น้อยแล้วนะ
โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นหัวข้อที่มีคนเข้ามาถกเถียงกันนะคะ

ดูเหมือนบางคนจะต้องการถอนทุนคืนนะ

จริงแล้วเนี่ยเจ้าภาพควรจะคิดถึง

หกร้อย ดอลลาร์ไต้หวันเนี่ยดูน้อยเกินไป

จริงแล้วเนี่ยเราควรใส่ซอง
เท่าไหร่กันแน่โดยพวกเขาก็มองว่า

ระดับของร้านอาหารที่คุณไปจัดงานด้วย
รวมไปถึงสถานที่จัดงานแต่งงานค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยยังอาจจะต้องพิจารณา

บางคนบอกว่าถ้าเป็นคนคุ้นเคยกัน

เงินจำนวนเท่านั้นก็ออกจะน้อยไปจริงจริงอืม
อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีคนบางส่วน

ยังไม่วายมีคนเข้ามาชี้อีกบอกว่า

จริงมันอยู่ที่ความสมัครใจจริงพี่มด

แล้วก็บางคนก็ดูจริงนะเรื่องของสถานที่ที่จัดงาน
การจัดงานมีความใหญ่โตขนาดไหน

อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อืม นี่ไง แต่
แต่ฉันไม่ได้ใช่มันก็ต้องมันก็แล้วแต่แองจี้มันจะไปบังคับให้ทุกคนใส่

ก็ใช่ไงหนูเห็นงานแต่งดาราไฮโซ
Gift voucher โอเคของเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยโอเค แบบบางที

แต่คือเนี่ยคนเราก็จะถกเถียงกันว่าควรใส่เท่าไหร่
จริงแล้วมันเป็นของขวัญหรือเปล่าวะใช่ คืออันนี้มิ้นคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าจริงแล้วการที่คนแต่งงาน

ถ้าเกิดเพื่อนเขาต้องเอาเงินไปรักษาแม่เขาแล้วก็จะ

มันเคยมีช่วงนะที่แบบหน้างานแต่งเยอะ

จะไปใส่ให้แบบ จนบางคนบอกว่าแบบไม่ไปจริงต้องอ้างอ้างอ้าง
บางคนก็คือเลือกไม่ไปเลย
หลายคนเดี๋ยวนี้เขาเลยจัดเป็นแบบงานแต่งฝรั่ง

เพื่อนเราอะใช่เขาบอกว่าจองคิวตั้งแต่ปีที่แล้ว

ก็จะเป็นถึงเป็นรอบถูกต้องไหม
อีกหน่อยแล้วก็ไปเป็นพ่อเออไปงานแต่งของลูก

ไม่ได้อย่างเราเราอย่างเราใส่ไปแล้วเขาสูดนะแม่

เราก็ไปลุ้นตอนตายรู้ว่าในตอนเราตายเราก็ใส่ซองลงมาเท่าไหร่

ผู้ชายอะคนเก่าที่เคยแอบรักเอโหลชวนจัง

คือฉันใส่ศูนย์ไงฉันไม่ได้ฉันไม่ใช่ขึ้นบ้านใหม่นะ

เขาจะบอกว่าเราก็ต้องลดคุณค่าตรงนี้ลงไง
หรือว่ามีอารมณ์รู้สึกแบบไม่พอใจอันนี้ก็อาจจะไม่น่ารักไง
เถียงกันอย่างเงี้ยคือบางทีมันแล้วแต่ความสมัครใจบางคนไม่ใส่แต่เราอยากให้มา หนึ่งในงานอืม
มาแต่ตีสี่แล้วเพราะว่าแต่งหน้าทำผมแต่งตัว ใส่ห้าร้อย
เกี่ยวป่ะว่าตอนนี้ที่เขาแต่งงานกันเยอะเพราะอากาศมันจะเย็นขึ้นอีกแล้ว
ปลายปีส่วนใหญ่หน้าที่คนแต่งงานเยอะก็คือช่วงฤดูหนาว
อากาศจะดีอะไรอย่างนี้มาแต่งตัวก็สบายชิว
คือถ้าหน้าฝนบางคนจัดมันก็เฉอะแฉะไง

คราวนี้อาจจะยาวตั้งแต่วันที่สิบหกถึงยี่สิบ
เลยเราลุ้นกันห้าวันสิบวัน แต่ว่า
ใช่มันมาทีละละลอกแบบขยึกขยักขยึกขยัก
คือสิบสี่ถึงสิบห้าเนี่ยความกดอากาศสูงจากจีนเขาจะแผ่ปกคลุมถูกต้องไหม

เพราะฉะนั้นเขาก็คาดว่าในช่วงเช้าของสิบหกถึงสิบเจ็ดวันเดียวเนี่ยนะ
ก็จะมีความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ย

มันจะลงประมาณหนึ่งถึงสามองศาเซลเซียส
หลังจากนั้นปุ๊บข่าวดีคือสิบแปด
ก็จะมีความกดอากาศสูงมาอีกละลอกหนึ่งจ้า
แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยอีก
ก็จะลงอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส

ภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือ
ระวังเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ระวังจงดีใจ
จะได้มีความหนัก มันจะมีความเย็นกลับมา
แต่ภาคใต้ฝนเพิ่มนะคะ ว้ายค่ะ
ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวัง
อันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสม
แล้วก็สิบห้าถึงสิบแปดเนี่ยโอเคละแน่นอนว่าอากาศหนาวอากาศเย็นจริง
แต่มันไม่มีลมมันไม่ค่อยมีลม

กรุงเทพขอประกาศล่าสุดเฟซบุ๊กนะฮะ
กองจัดการคุณภาพอากาศแล้วก็เสียงสำนักงานสิ่งแวดล้อม
มีแนวโน้มสูงขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างจะปิดนะฮะ
เพดานการลอยตัวเนี่ยต่ำอันนี้เรารู้อยู่แล้ว
เพื่อสุขภาพอนามัยจึงขอให้ประชาชนเนี่ย
งดการเผาในที่โล่งใช้รถเท่าที่จำเป็น
มันก็ทำไม่ได้อีกไหมจอดรถดับเครื่องยนต์
ตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน
ตรวจสอบไปก็ต้องออกมาทำมาหากินอยู่ดีอะเนาะ ใช่ไหมล่ะ

หนาวมาทีไรแบบช่วงแบบปลายปีแบบนี้ฝุ่นก็จะตามมาด้วยทุกๆครั้งเลย

เขาเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ณตอน

คือตอนแรกเนี่ยเจฟเบโซเขาครองตำแหน่งมานาน อืม
ทำให้ตอนนี้ทรัพย์สินเขาคือประมาณสามแสนล้านหน่วยเป็นดอลลาร์นะคะ

X ก็คือเป็นทำเรื่องของไอยานอวกาศที่
ส่งคนธรรมดาที่ไม่ใช่นักบินอวกาศที่ไปปฏิบัติภารกิจไปเที่ยว
คือเขาอยาก คือไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรคนรวยก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรจริงนะ
รู้ว่าแบบเล่นนอกโลกได้ไหมเป็นยังไง
ในช่วงเวลาที่อยู่ในสถานีอวกาศอะไรอย่างนี้ค่ะ
อีลอน มัสก็ถือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ

สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะเขาบอกว่ามัสเนี่ย
คือเป็นคนที่มีอิทธิพลทางความคิด
ให้กับทั้งในโลกและนอกโลก

เพราะคือเขาคิดก้าวหน้าจริงอย่างไอ้เรื่อง

แต่เขาคิดแล้วเขาสร้างบริษัทนี้ขึ้นมา
ประมาณสองสามปีแล้วแล้วก็พัฒนาอยู่
ซึ่งเขาบอกไอ้ลิงก์นี้มาปุ๊บเนี่ยหมอ

ใช่ มันคือการ พัฒนาไปด้วย กัน เกี่ยวกับ สรีระของมนุษย์เราเลย

เราจะอยู่ถึงวันนั้นไหม เราจะอยู่ถึงวันนั้น อยู่ต้องอยู่เพราะว่าเขาทำได้

อีลอน มัสเป็นคนให้ทำให้ไอยาน

แล้วก็เป็นแค่ตัวลำออกไปนอกโลกใช่ป่ะคะ
อีลอนมัสใช้วิธีการให้ไอ้ตัวที่ต้องทิ้งอะ

ปกติถ้าสมมุติยิงออกไปนอกโลกมันจะต้องทิ้งเลย

แล้วก็เหลือแค่ตัวยานที่จะหลุดออกไปนอกวงโคจร
แต่สิ่งที่เอลอนมัสทำคือทำไมต้องสิ้นเปลือง
กลับมาหาฐานแบบอัตโนมัติได้ไหม
ทำได้และทำแล้วเรียบร้อยแล้วทำได้ไปแล้ว
เรือดำน้ำจิ๋วตอนช่วยหมูป่าของประเทศไทยอยู่ไหนนะ

พูดถึงเรือดำน้ำจิ๋วไงที่ไปหาหมูป่าอยู่ไหน น่าจะอยู่
อยู่กับเรานี่แหละมั้งคะแต่ไม่รู้ว่าอยู่กับใคร

ในการใดก็การนึงอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ได้เอากลับไป ตอนนั้นเขามามาเยี่ยม
เขาบินมาเพื่อเพื่อหมูป่าโดยเฉพาะแล้วเขาตรงเข้าตรงเข้าถ้ำเลยใช่ค่ะ
จริงหนูถูกส่งไปเพื่อให้ไปควานหาตัวสัมภาษณ์อีลอนมัสนะ
แต่เข้าไม่ถึงเพราะว่าเขาให้นักข่าวออกไปนอกถ้ำหมด อ๋อเหรอ
คือนักข่าวเนี่ยถ้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
จริงแล้วตอนแรกนักข่าวจะอยู่ประมาณบริเวณใกล้หน้าถ้ำ
แต่พอช่วงที่เจอเด็กแล้วแล้วจะทำปฏิบัติภารกิจเอาเด็กออก
เขาให้นักข่าวไปอยู่ที่ว่าการอบตด้านล่าง
ด้านล่างเขาลงไปอีกเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือหมดสิทธิ์
ส่วนอีรอนมัสคือบินตรงเข้าถ้ำไปเลยจ้า

คือหมายถึงว่าบินตรงในที่คือหมายถึงว่าพอลงเชียงรายปุ๊บ
เนี่ย ค่ะแล้วก็แล้วก็คือ เขาเอาเครื่องเข้ามาลงที่เชียงรายเลย
โถงสามไปคุยกับทางทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วก็ดูว่ามันสามารถช่วยได้ไหม
เหมาะกับสภาพถ้ำจริงก็เลยไม่ได้ใช้
เขาอยากจะเอานวัตกรรมของเขามาลองใช้ดูด้วยซ้ำไป
ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนแบบรีเริ่มเป็นคนชอบลองทุกอย่าง
เขาตั้งบริษัทมากี่อันประสบความสำเร็จหมด

จ่ายเงินจ่ายเงินแบบเวลาจากต่างประเทศอะไรอย่างนี้ค่ะ

เด็กรุ่นใหม่ทุกคนนะลุงแบบ
นะใช่ว่าไม่มีมันก็มีปัญหาเหมือนกันมีความเออ
เหมือนกันแต่ว่ามันก็ล้ำใช้คำว่าล้ำที่สุดก็แล้วกันเหมือนเราใกล้

ในอวกาศในอนาคตไปเยอะมากแล้วค่ะ
บอกผู้ชายคนนี้แหละเปลี่ยนโลกได้จริง
คือเป็นอิทธิพลแบบเกี่ยวกับเรื่องหุ้นก็เยอะมาก
คือบางทีทวิตมาแค่สองคำไปเลย
แต่เราก็มีความที่สุดอยู่นะคะตัวนี้ของเราก็ที่สุด
โอเคเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ

ปาโรเซ เนี่ย ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงได้ตอนมูไนท์ไง
เดี๋ยวต้องเล่าก่อนนี่คุณแม่เขาหยิบแบบว่า

ก่อนหน้านี้เคยมีคนถามไงว่าแบบ
ทำไมวันนั้นพี่หนุ่มกับพี่มดดำใส่กำไร นี้คู่กัน เหมือนกัน
วันนี้หนูเพิ่งไปรู้ต้นต่อที่เขาให้มา

ตั้งแต่มูไนท์กี่ปีแล้วล่ะ
หยุดไปหลายปีแล้วเนาะ ใช่ค่ะ คนถามเยอะมากเหมือนกันมีคนฝากมิ้นมาถาม จริงเหรอ ของพี่ จิ้งหรีดให้ มา พี่จิ้งหรีดขาวก็ให้มา ของต้นตระกูลเขานั่นแหละ ขายอย่างนี้เลยเหรออืม เป็นต้นแก่นมะขามหรืออะไรเงี้ย ใช่ไหมว่าพี่ใส่กำไรอะไร พี่จิ้งหรีดขาวให้มา ต้นตระกูลจาก ต้นมะขาม เป็นต้นไม้ที่บ้าน โอ้โห ต้น แล้วมันเป็นความเชื่ออะไรไหมคะ ก็ก็เหมือนกันของไม่ดีอะไรเงี้ยนะ แต่มันไม่มีแล้วหรอก แต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวของของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเอาไปขายอีก มันจะต้องเป็นต้นมะขาม คือ ต้นนะคะ
ได้เพราะสื่อให้ความสนใจแต่ทุกวันนี้บางคนก็ทำตัวเรื่องเยอะนะนั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่โอเคเทวดาเรียกว่าพ่อ ด่าใครเอ่ยตอนนั้นเหมือนด่าตัวเองเหมือนกันเนาะบางทีเนาะอ่านเนี่ย
ต่อหน้าเราพูดดีครับครับอะไรก็ได้ครับแต่พอถึงเวลากลับไปไม่ได้สักอย่าง
เรื่องนี้กูไม่รู้จะโทษพระเอกหรือผู้จัดการที่ทำให้เขาดูเข้าถึงยาก
แต่ผู้จัดการที่ดีน่าจะรู้จักวิธีการทำตัวยังไงให้อยู่ในวงการยาวนะ
ตอนลงอะระวังแม้แต่กล้องแพนหาเนี่ยสื่อคงเบ้ปากหนีแฮชแท็กบ่นลอยๆแฮชแท็กกูว่าง ถูกไม่เห็นจะ ไม่รู้เลยว่าใครเนี่ย ไม่นั่งดูกำลังพยายามดูเงาอยู่ว่า ไม่มีอะดูไม่
มีทางรู้อะ ไม่รู้เลยอะ อ่าเป็นการบ้านไปพัก เป็นการบ้านก่อนไม่ทันแล้วไหม
กันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ นี้ก็แบบปก
ก็จะถามกันว่าเอ๊ะเราจะทานอะไรกันดี ขอบคุณมิ้นจ้ะ
นี่เมื่อกี้พี่อุ๋ยส่งข้อความกันมานี่พี่อุ๋ยก็รออยู่นะคะ

มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งได้อย่างน้อยเนี่ยแปดสิบคนต่องวด

สิบล้าน เพราะหนึ่งล้านเนี่ยก็คือถูกหนึ่งคนมันจะวนกัน

ไปแล้วครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สวัสดีค่ะ